คุณผู้ชมครับวันนี้เกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ฮะ
ไฟไหม้ใหญ่ที่โรงงานขนาดใหญ่ด้วยที่สมุทรประการใหญ่ไหม
โอ้โหควันดำ โอ้โหหนักจริงครับคุณผู้ชม
นี่คือสภาพเสียหายนะครับจากไฟที่ลุกไหม้ครับ
นี่เป็นภาพมุมสูงฮะไหม้โรงงานผลิตน้ำผลไม้แห่งหนึ่งนะครับ
ตั้งอยู่ริมถนนรางรถไฟสายเก่าใกล้ซอยวัดโยธินประดิษฐ์
ตำบลสำโรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแต่ช่วงใกล้เที่ยงที่ผ่านมาเลยนะฮะ
โอ้โหแรงจริงลมก็แรงด้วยดูจากลักษณะของการ ปลิวไปของควันนะฮะ
ระดมรถดับเพลิงนะครับจากเทศบาลสำโรงใต้แล้วก็ใกล้เคียงมา
มาไม่ต่ำกว่าสามสิบคันแบ่งทีมกันครับ
ฉีดน้ำสกัดไฟจากรอบพื้นที่ตั้งโรงงาน
แล้วอีกชุดหนึ่งอย่างที่ผมบอกแบ่งกันแบ่งกำลังกัน
ไปฉีดน้ำจากด้านในครับ โรงงานนี้มีเนื้อที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ไร่ครับ
คุณผู้ชมครับมีพนักงานประมาณสองร้อยคน
แต่ว่าต้องบอกว่าน่าจะมีแผนเผชิญเหตุที่เยี่ยมยอด
เพราะว่าอบพยพออกมาได้ทั้งหมดนะครับ
ส่วนจุดที่ได้รับความเสียหายก็คือบริเวณโกดัง
เป็นส่วนผลิตกับกักเก็บอุปกรณ์ฮะที่เป็นสารเคมีประเภทไฮโดรเจนอยู่จำนวนมาก
เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำนะครับเพื่อสกัดไฟให้อยู่ในวงจำกัด
แล้วก็กำชับให้ประชาชนรอบโรงงานอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะ
แล้วก็เขาก็ปิดเป็นพื้นที่อันตรายด้วยเช่นเดียวกับควันไฟ
ตอนนี้มันคละคลุ้งไปทั่วชุมชนในพื้นที่นะครับโดยรอบแล้ว
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีรายงานว่า
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟไว้ได้ในวงจำกัดครับ
หลังจากใช้เวลากว่าสองชั่วโมงซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงาน ขณะเดียวกันได้มีการประเมินสถานการณ์
เพื่อจะส่งเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้
ตลอดจนเตรียมประสานวิศวกรมาตรวจสอบโครงสร้างตัวอาคารหลังเกิดเหตุ
ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือมันจะซุดตัวมันจะกระทบต่อประชาชนรอบหรือเปล่า
เห็นไหมครับมีชุมชนอยู่ใกล้โรงงานทีเดียวนะฮะ
อย่างไรก็ตามยังไม่มีการสรุปสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้
ส่วนความเสียหายโอ้โห คงต้องขอเวลาประเมินก่อนแล้วครับดูความเสียหายนะฮะ
ช่วงนี้รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะคะว่ามันจะอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะคะในพื้นที่ข้างเคียงนะคะ